ไปที่พัทธลุงกันบ้านนะครับมีชายอายุหกสิบแปดปี
ก็ขี่รถเอายางไปขายที่จุดรับซื้อยางแล้วไปเจอผู้หญิงอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเขาเป็นคู่กรณีกันค่ะคือเมื่อปีก่อนเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาไปจุดไฟเผาสวนยางแล้วก็มันลามไปติดสวนของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ก็เลยมีปากเสียงกันปีหนึ่งผ่านมาความแค้นยังคงฝังใจกันอยู่
ล่าสุดไปเจอหน้ากันเขาบอกว่าปากดีใช่ไหมฟันเลยครับ โอ้โหค่ะ
แค่นี้ฮะฟันไปยี่สิบกว่าครั้งคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ
ฝ่ายหญิงก็บาดเจ็บพอฟันเข้าไปปุ๊บตัวเองเสียใจครับ
ผูกคอตายนะฮะแล้วก็เนี่ยครับเป็นเรื่องเป็นราวที่มันเกิดขึ้นข้ามปี
มาถึงปีนี้ก็ยังคงไม่ยอมที่จะให้อภัยกันนะครับตำรวจสพนาขยาดนะครับ
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงก็ไปตรวจสอบที่บริเวณโรงเรือนร้างกลางทุ่งนาครับ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลพนมวังหลังรับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยญาติก็มีการตัดเชือกแล้วก็เอาร่างลงมาแล้ว
ลงมาช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ทีนี้จากการสอบสวนญาติทราบว่าก่อนหน้าที่นายจำนงจะผูกคอตายเนี่ย
ตอนแปดโมงเช้าของเมื่อวานนะฮะตอนแปดโมงเช้าของวันนี้นะครับ
นายจำนงได้ใช้มีดพระขนาดยาวสักประมาณหกสิบเซน
ไปไล่ฟันนางอรุณศรีรักจันทร์อายุสี่สิบสองปีบาดเจ็บนะครับ
หลังจากที่ทั้งคู่ไปเจอกันที่จุดรับซื้อน้ำยาในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็พอเห็นเหตุการณ์พยายามห้ามแล้วก็ไม่ฟังพอเกิดเหตุมาก็เลยต้องรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งประสานให้กู้ภัยตำรวจไปนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบกองเลือด
เส้นผมของนางอรุณศรีผู้เจ็บที่ขาดออกมาจากศีรษะหลังจากถูกมีดพระฟันนะครับ
ซึ่งก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่นายปุญญวัฒน์หนูเกื้ออายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งกำลังรับซื้อยางก้นถ้วยอยู่และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุนางอรุณศรีขี่รถจักรยานยนต์บรรทุกยางก้นถ้วยไปขายที่นี่
ขณะเดียวกันจังหวะเดียวกันพอดีครับนายจำนงคู่กรณีขี่รถมาจอดตามหลังพอดี
พอนายจำนงเห็นนางอรุณศรีพูดขึ้นมาแค่คำเดียวปากดีนักอืม
ทันใดนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็เอามีดพระที่พกมายาวสักหกสิบเซนเนี่ย
ฟันเลยครับคนเจ็บก็วิ่งหนีตายเข้าไป
นายจำนงก็ยังคงไล่ตามติดแล้วเอามีดเนี้ยฟันไม่ยั้งสักประมาณยี่สิบครั้งได้
ชาวบ้านเห็นก็ตะโกนพยายามห้ามพยายามแบบให้แยกกันแล้วก็ไม่ยอมหยุด
สุดท้ายเนี่ยนางอรุณศรีก็ล้มลงไปกองกับพื้นแล้วก็มีเลือดออกเยอะแยะมากมายก็บาดเจ็บไป
นายจำนงก็ยังคงกระหน่ำฟันซ้ำไปอีกสามสี่ครั้งจนด้ามพระหลุดออกมาจากกัน
แล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ คนถูกฟันมาขายขี้ยางครับ แล้วลุงคนที่ฟัน
ตามมา ขับรถตามมาตอนแรกไม่เห็นตอนที่ว่าเริ่มฟันไม่เห็น
แต่ว่าได้ยินว่าปากดีนะ ก็เลย ฟันแล้วแกก็วิ่งไปแล้วก็
วิ่งกลับมานี่แล้วก็มาฟันผมก็บอกว่าให้หยุดพยายามเข้าห้ามแต่ว่า
แกไม่หยุดเหมือนคลั่งแล้วครับ เบื้องต้นนะฮะ
จากการที่ไปสอบสวนสอบประคำญาติญาติเขาบอกว่าสาเหตุน่าจะมีความเครียด
เพราะว่าหน้าแรงปีก่อนนายจำนงกับนางอรุณศรีเขามีปัญหา
มีปากเสียงกันมาเพราะว่านายจำนงเนี่ยไปจุดไฟเผาย่าในสวนยางพารา
แล้วไฟมันลุกลามไปกินพื้นที่สวนยางของนางอรุณศรี
ก็เถียงกันสิฮะมีปัญหากันทะเลาะกันขุนเครื่องใจกันมาข้ามปี
ถึงขั้นกับฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีกันไปเรื่องมันก็ยืดเยอะมาถึงปัจจุบัน
ก็มีการพูดกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยมาจนถึงตอนนี้นะครับจนอาจทำให้นายจำนงอะ
ติดใจทนไม่ไหวพอไปเจอหน้าก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมา
แล้วก็ใช้มีดพระเนี่ยฟันนางอรุณศรีจนบาดเจ็บนะฮะแล้วก็คงคิดว่านางอรุณศรีเสียชีวิต
ก็เลยตัดสินใจผูกคอตายเพื่อหนีความผิดนะครับและล่าสุดนะฮะ
ทางด้านของตำรวจบรรยายงานเพิ่มเติมว่านางอรุณศรีก็เสียชีวิตแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้ก็คือเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ นะคะ
เวลาเผาย่าในไร่ในสวนแล้วลามไปพื้นที่คนอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยถูกต้องฮะ
แต่ก็ไม่คิดว่าถึงขั้นจะแค้นข้ามปีเอามีดมาไล่ฟันกันแบบนี้นะคะ